ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองและ
เคยได้รับการสนับสนุนนมโรงเรียนคุยข่าวนี้ดีกว่า
หรือว่าเพจเฟซบุ๊กก็ได้ นมโรงเรียนคิดว่า
เราเอามาขายได้ไหมนะฮะถามแค่นี้
ก่อนนะครับคือมันมีดราม่าเกิดขึ้นครับ
คุณผู้ชมครับคือดราม่าเกิดขึ้นคือนมโรงเรียนเราก็รับรู้กันว่า
ข้างกล่องเขาก็เขียนติดอยู่แล้วนะว่าห้ามซื้อขายหรือจำหน่าย
คือนางสาวธุวดารานะครับท่านอ้างบอกว่า
ซื้อนมมาจากเพจหนึ่งหกรังแต่ลูกท่านเนี่ยนะครับ
นมโรงเรียนมาอีกจึงกลัวจะกินไม่หมด
เดี๋ยวมันจะหมดอายุซะก็เลยเอามาโพสต์ขาย
คือถ้านมที่ได้มาฟรีนะฮะก็จะแจกให้คนอื่นฟรี
แต่นมที่ซื้อมานี้เธอบอกหกรังเนี่ย
มีค่าใช้จ่ายสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ

ก็เลยโพสต์ขายไม่คิดว่าจะเจอกระแสแบบนี้ฮะ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยมันขายไม่ได้นะเพราะว่าตามในเพจตามในอะไรอะหนูเห็นแบบว่าขายกันเยอะมากเลยหนูก็ไม่คิดว่า หนูลงแล้วหนูจะโดนโจมตีเยอะขนาดนี้ไม่ตั้งใจที่จะเอามาขายหรือว่าทุจ
หนูไม่มีเกี่ยวข้อง อันนี้จะมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งคือ มาบอกว่าหนูเกี่ยวข้องกับ ทางการกระทรวงการศึกษา หนูไม่เคย
เกี่ยวข้องหนูไม่ได้เป็นครูหนูไม่ได้เป็นอาสาอะไรเลยที่เอามาโพสต์คือเป็นนมของลูก

หนูก็เลยเอามาโพสต์ขายว่า
เออขายรังละสองร้อยนะ

นัดรับหนูก็ไม่คิดว่ามันจะผิดกฎหมาย

สบายใจเอาไว้ก่อนอ้าวมาฟังดู
ทนายรัชพลศิริสาครนะครับ

แยกเป็นกรณีกรณีไปนะครับคุณผู้ชมครับ

โดยมีรัฐบาลเป็นคนจ่ายเงินใช่ไหม
ได้นมมาต้องแจกให้โรงเรียนฟรี

แต่ในกรณีที่พ่อแม่ผู้ปกครองได้
สิทธิ์ไปแล้วแล้วเขาเนี่ยจะเอาไปขายต่ออันนี้แล้วแต่เขาฮะ ทนายบอกแบบนี้นะ
ทนายบอกแบบนี้นะแต่กรณีนี้เนี่ย

ไปซื้อมาจากโรงงานซึ่ง
นมโรงเรียนผลิตโดยอสคอยู่แล้ว

สคได้เงินจากรัฐแล้ว

เพราะฉะนั้นเข้าข่ายความผิดตั้งแต่พนักงานของอสคนะครับ
ที่ขายแล้วความผิดฐานลักทรัพย์ด้วยแล้วก็ยักยอกทรัพย์ด้วย
ส่วนผู้หญิงคนนี้ที่ไปรับซื้อนะครับก็มีความผิดรับซื้อของโจรนะ

ปีปรับ ห้าแสน บาทคือมันต้องแยกเป็นกรณีกรณีไปนะ
ข้อกฎหมายเนี่ยนะฮะอย่างไรก็ตามถ้าจะให้ชัดเจนเรื่องนี้ต้องไปพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปซื้อนมมาจากที่ไหนเพราะว่าตอน
โพสต์เนี่ยอ้างว่าซื้อจากโรงงานพอผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์บอกว่าไปซื้อจากเพจ
ดังนั้นต้องต้องไปดูว่าซื้อจากไหนนะฮะ
ล่าสุดนะครับวันนี้รองศึกษาธิการจังหวัดนะครับให้ข้อมูลบอกว่า
นมโรงเรียนที่ผู้ปกครองได้รับแจก
แต่สำหรับผู้ปกครองที่ซื้อมาจากที่อื่น
เป็นเรื่องที่ไม่สมควรเอาไปโพสต์ขาย
แต่ก็ไม่ได้มีกฎหมายห้ามนะ

ต้องศึกษาข้อกฎหมายกันอีกครั้งหนึ่ง
นะฮะก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้เป็นทัศนะของทนายท่านหนึ่ง

แต่ถามว่าเหมาะสมไหมมันก็ไม่เหมาะสมเพราะของนี้มันของฟรี รัฐบาลจ่ายตังค์ให้ไปแล้ว นะครับเรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องหาข้อสรุปให้ได้ครับไม่ อืม ค่ะ